สำหรับพรรคอนาคตใหม่นะคะ เวลาเราไปเจอกับประชาชนในพื้นที่
และโดนคำถามว่าตกลงถ้าเลือกอนาคตใหม่ได้ยางเท่าไหร่โลเท่าไหร่ปาล์มโลเท่าไหร่
ตอบเขาว่าไง ตอบเขาว่า ต้องนั่งลงแล้วคุยกัน
เพราะว่าถ้ายืนคุยกันเนี่ยจะไม่จบ มันจะยาวมากนะคะอืม
เนื่องจากว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าจะให้โลละเท่าไหร่
เพราะว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่เชื่อว่าการอุดหนุนการประกันราคาสินค้าเกษตร
ทุกอย่างรวมถึงข้าวด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะยางปาล์ม ฮะฮะ
คือคำตอบสุดท้ายที่ยั่งยืนใน การยก ระดับเกษตรกรอืม อืม

เราไม่เชื่อในทฤษฎีประกัน คือมันสามารถทำได้
ใน กรณีแก้ปัญหาระยะสั้นเร่งด่วนฉุกเฉินอืม
น้ำท่วมภัยแล้งอย่างหนักเกษตรกรเดือดร้อนมาก
หรือกรณีที่รัฐบาลไปบอกให้ปลูกหมามุ้ยปลูกมะนาว
อันนี้เนี่ยจะต้องไปประกันราคาให้เขาเพราะว่าเป็นความผิดของคุณ
แต่ในระยะยาวทำยังไงแก้ปัญหาราคาพืชผลเกษตรตกต่ำ
อย่างเรื่องยางเนี่ย พี่น้องชาวใต้พูดแล้วจะเข้าใจเห็นภาพ
ถ้าเทียบกับมาเลเซีย มาเลเซียกับไทย
เริ่มต้นการเป็นประเทศผู้ปลูกยางพร้อมๆกันนะคะ
เมื่อสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องบอกละกัน

ไทยยังคงภูมิใจกับการเป็นผู้ผลิตยางมากที่สุดในโลก
ปลูกยางมากที่สุดในโลก มาเลเซียทุกวันนี้ต้องนำเข้ายางนะคะ
เพื่อมาแปรรูป ถามว่าเรื่องนี้หมายความว่ายังไง อืม
คำตอบของการทำให้เกษตรกรยืนอยู่บนขาของตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี
และชาวสวนยางสวนปาล์มสามารถอยู่ได้จริง
ไม่ต้องมาพึ่งพาว่ารัฐบาลจะประกันเขาในโลละเท่าไหร่
ก็คือการไม่ใช่เป็นผู้ขายวัตถุดิบ แต่การเป็นผู้ขายสินค้าแปรรูป
เพราะการแปรรูปเท่านั้นจะทำให้คุณรวยได้
ทุกวันนี้เกษตรกรขายวัตถุดิบ ซึ่งไม่มีอำนาจต่อรองใด ๆ เลยกับตลาด
ในขณะที่คนกลางที่เป็นคนแปรรูปนายทุนใหญ่ผูกขาดรวย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลอนาคตใหม่จะทำก็บอกว่า
เงินอุดหนุนประกันราคา ทุกวันนี้ประกันข้าวปีละปี
ปีผลผลิตที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลคุณประยุทธ์ใช้ประกันราคาข้าวไป แปดหมื่น ล้าน
เงินแสนสองพันล้านบาทต่อปีนี้ละลายหายวับไปกับตานะ
เงินจำนวนนี้ใช้แค่ครึ่งเดียวไม่ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยซ้ำ
สร้างโรงงานแปรรูปที่เกษตรกรจะเป็นเจ้าของ
ร่วมกันไม่ใช่คนละโรงนะคะ นั้นเป็นไปไม่ได้
เกษตรกร ห้าสิบ ครอบครัว ร้อย ครอบครัว รวมตัวกันแปรรูปยาง
ไม่ไหว ใช้พื้นที่ไปคุณธนาธรไปไปไปดูในพื้นที่เองนะคะ
และให้แต่ทุนใหญ่เท่านั้นทุกวันนี้เข้าใจว่ามีผู้ผลิตยางรายใหญ่ของฝรั่งเศสเจ้าเดียวเองมั้งคะ
ที่ไปอยู่นะคะแล้วก็กินพื้นที่น้อยมากฮะ
แต่สิ่งที่เราจะทำไม่ใช่นิคมอุตสาหกรรมแบบนั้น
คือการให้มีโรงงานแปรรูปยางปาล์มนี่รวมถึงสินค้าเกษตรอื่น
ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดดองหอมกระเทียม
โรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรให้มีอยู่ใน ทุกอำเภอทุกตำบล ฮะ
ทำไมเขาเขาไม่ทำมาตั้งนานแล้วล่ะ
อันนี้ก็ต้องถามรัฐบาลที่ผ่านมาค่ะก็ไม่แน่ใจนะคะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ ทุนผูกขาด ทุนผูกขาด ยางและปาล์มนี่เป็นหนึ่งในทุนที่ผูกขาดมาก อืม
นายทุนที่เป็นผู้แปรรูปจริงๆอ้อยนี่ก็ผูกขาดนะคะพรบอ้อยที่ที่จะผ่านจะไม่ผ่านแหล่เนี่ยนะคะ
ก็เป็นการผูกขาดอย่าง มาก ถ้าปลดล็อกทุนผูกขาดให้เกษตรกรร่วมกันเป็นเจ้าของโรงงานแปรรูปได้ อืม
นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาพืชผลเกษตรราคาตกต่ำอย่างยั่งยืน บวกกับรัฐบาลเป็นผู้แสวงหาตลาดเพิ่ม
ยังมีประเทศที่ต้องการใช้ยางแปรรูปเพิ่มอีกเยอะแยะ
บราซิล อินโดนีเซีย อินเดีย เหล่านี้คือตลาดใหม่ที่จะส่งยางแปรรูปออกไปได้